ปีที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติเข้ามาบริหารประเทศ
การปฏิรูปประเทศทางด้านต่างเอาไว้นะครับ
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า
ในวันนี้ขอสชจึงเชิญส่วนราชการ

มารับฟังความคืบหน้าในการดำเนินงานด้านต่างๆ

รัฐบาลจัดประชุมสัมมนาการขับเคลื่อน
และปฏิรูปประเทศไทยแบบบูรณาการ
ให้กับส่วนราชการทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค

การปฏิรูปตามแผนที่วางไว้
และรับทราบผลการทำงานที่ผ่านมาของรัฐบาล
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมฝ่าฟันอุปสรรคมาตลอด สอง ปี
พร้อมยืนยันจะเดินหน้านำพาไทยแลนด์ สามจุดศูนย์

เพื่อให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต
พร้อมกับวางยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
เพื่อเป็นกรอบในการบริหารประเทศ
กำลังจะปรับไปรูปประเทศเราครั้งที่สองนะ บางคนบอกไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ได้ถ้าไม่ไปรูปนะเราจะถูกกดดันโดยจาก
อกนะครับในทุกมิติ แล้วก็แรงปะทุจากภายในของเราเองด้วย ปัญหาภายในของเราก็เยอะแยะ นะโลกภายนอกก็แบ่งเป็นขั้วเป็นฝ่ายเป็นมหาอำนาจหลายกลุ่มด้วยกันเพราะฉะนั้นถูกกดดันทั้งหมดเราเป็นประเทศที่ติดกับดักรายได้ปานกลางมาตลอดนะปานกลางที่ว่าคือปานกลางไม่ทั้งประเทศด้วย ขั้นตอนแรกง่ายๆคือเราต้องทำให้ประเทศเราอยู่ตรงปาน

แต่ก็ชนชั้นอะไรก็ไม่รู้อะนะ
รายได้มากรายได้น้อยต้องมาอยู่ตรงกลางนี้ให้ได้

ด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในแต่ละด้าน
ได้รายงานผลการทำงานของรัฐบาลห้วงที่ผ่านมา
เริ่มจากพลอากาศเอกประจินจันตอง รองนายกรัฐมนตรี
สรุปภาพรวมว่ารัฐบาลได้แก้ปัญหาเร่งด่วนสี่ด้านหลัก
ทั้งปัญหาเฉพาะหน้าและที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน
รวมถึงการเดินหน้ารถแมพบริหารราชการแผ่นดิน สาม ระยะ
ซึ่งปัจจุบันอยู่ในระยะที่สอง คือการบริหารราชการแผ่นดิน
และเตรียมปฏิรูปเพื่อส่งต่อให้รัฐบาลชุดใหม่
โดยกินเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อย
ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพัน
ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สรุปการขับเคลื่อนด้านความมั่นคงว่าภาพรวมเกิดความสงบ
และทำให้งานด้านอื่นเดินไปข้างหน้า
นอกจากนี้ยังสร้างกลไกด้านกระบวนการยุติธรรมให้มีความเสมอภาค

เช่นเดียวกับปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้
มีแนวโน้มดีขึ้นตามลำดับ โดยเหตุความรุนแรงลดลงถึงร้อยละหกสิบ
ผมอยากจะฝากกับทุกท่านว่า พวกเราทุกคนนั้น
เราทำงานอยู่ขณะนี้เราทำให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศ
ไปสู่การปฏิรูปประเทศที่จะให้เกิดอะไรความมั่นคงต่อไปในอนาคต
เพื่อความอะไรเพื่อให้กับประชาชน
เพราะเราถืออะไรถือว่าประชาชนเป็นศูนย์กลางในการที่เราจะทำงานอันนี้
เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
สรุปการขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศด้วยกลไกประชารัฐว่า
ดำเนินนโยบายตามแนวทางพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
เพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างรายได้ให้กับประชาชน
คณะกรรมการขับเคลื่อน สิบสอง คณะที่จับคู่กับภาคเอกชน
โดยจัดตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยและจังหวัด

รายได้ทั้งหมดจะไม่มีการปันผลแต่จะนำไปใช้ดูแลสังคม
ทั้งหมดเป็นการสรุปความคืบหน้าการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านต่าง
ข้าราชการรับไปดำเนินการต่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม

คือส่งไม้ต่อให้กับรัฐบาลชุดใหม่หลังการเลือกตั้ง
ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน